ที่คิดถึงมิตรมิตรชัยทายาทลิเกดังแล้วแล้วก็บอกเลยว่าหายคิดถึงแน่นอน
เพราะว่าเขาเพิ่งปล่อยซิงเกิ้ลใหม่ออกมา
ชื่อเพลงว่าคิดถึงจำป่า
ยอดวิวไม่ธรรมดานะคิดถึงจำปาตอนนี้ปลาไปแสนนึงแล้วนะจ๊ะ

ซึ่งมิตรมิดชัยเองบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเพลงนี้คุณพ่อนะคะเป็นคนแต่งให้แล้วก็เข้าห้องอัดควบคุมการร้องด้วยตัวเองเลย
รับเหมือนกันว่ากดดันนะคะเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่ต้องเป๊ะทุกเม็ดทุกดอกเลยนะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงนี้ต้องใช้ลูกเอื้อนค่อนข้างหวานค่ะก็เลยต้องทำการบ้านหนักหน่วงเลยทีเดียว
แต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่ายอดวิวพุ่งทะยานเพิ่มขึ้นเรื่อยตั้งแต่ปล่อยออกมาวันแรกนะคะก็ปาไปเป็นแสนวิวแล้วล่ะค่ะ
ถามว่าทำการบ้านหนักก็พอสมควรครับ ฝึกร้องตามไกด์ที่คุณพ่อไกด์มาเนี่ยตลอดเลย มันกดดันด้วยครับเพราะเข้าห้องอัด
แล้วพอพ่อออกเดินออกไปจากห้องอัดปุ๊บผมร้องได้เลย ตัวผมเองผมจะโฟกัสที่ว่า แฟนแฟนๆเนี่ยชื่นชมและชื่นชอบมากน้อยแค่ไหน
ก็เลยแบบว่ารู้สึกดีใจที่กระแสตอบรับมาดีขนาดนี้
เสียงพูดก็เพราะแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนงานลิเกที่ครอบครัวมิดชัยสืบสารกันมานานนะคะ
ก็ต้องปรับรูปแบบมาเป็นการแสดงแบบออนไลน์กันหน่อยนะฮะ
ซึ่งหนุ่มมิตรเองบอกว่าปรับตัวพอสมควรค่ะ

รวมไปถึงให้ลูกๆหลานๆได้โชว์ฝีมือในการแสดงลิเกแบบออนไลน์กันด้วยจ้า คณะลิเกของผมเองเลยก็คือคณะมิตรมิตรชัยนะครับ แสดงคู่กันกับน้องแป้ง อยากได้เต็มวงวงใหญ่ก็หาเป็นลิเกชัยยามิตรชัยไปเลย หรืออยากได้รองลงมา
เป็นของผมไปแต่คุณภาพก็เหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ผู้แสดงเพราะฉะนั้น เกี่ยวกับการทำลิเกปล่อยออกมาทางช่องมิตรชัยแฟมิลี่ด้วยเป็นเป็นสื่อออนไลน์นะคะผมพูดถึง feel ของการแสดงก็ต้องปรับเป็นกึ่งละครนิดนึงด้วย
แล้วส่วนรายได้ก็จะต้องเปลี่ยนไปตามระบบรูปแบบบริษัทที่เขาคุยกันนะคะ ไปกดติดตามกันได้นะคะในช่องมิตรชัย